มีอีกเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เขามีการขุดถนนเพื่อวางระบบสายไฟลงดิน
แล้วปรากฏว่ามีรถกระบะครับขับตกหลุมนะฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับสั่งการให้เร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้น
ภายในปีนี้นะครับไปดูคลิปเหตุการณ์กันฮะ
ครับคือเวลามีเหตุการณ์แบบนี้เวลามันเกิดมันก็มาเกิดถี่เนอะ
และที่แปลกใจก็คือว่าเมื่อสักครู่นี้กรุงเทพใช่ไหมครับ
สองเหตุการณ์ที่รายงานกันไปในช่วงสองวันที่ผ่านมา

เชียงใหม่ก็ซุดลงมาเยอะเหมือนกันนะ ครับ
เนี่ยฮะเขาบอกว่าถนนตรงนี้กำลังจะวางระบบเอาสายไฟลงดินครับ
แต่ว่าหลังจากรถกระบะตกหลุมครับ
ทางผู้รับเหมาเข้ามาแสดงความรับผิดชอบทันที
ครับล่าสุดวันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้มีการขุดถนนครับในการวางระบบ สายไฟลงดินรอบคูเมืองนะครับ
การดำเนินงานทำให้ถนนขรุขระ มีหลุมมีบ่อเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับ
ท่านผู้ว่าเองก็น้อมรับในคำติชมทุกอย่างนะครับแต่ว่าอยากฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ
บอกว่าทางจังหวัดเนี่ยคือวางสายไฟลงดินเนี่ยนะครับ
เพื่อจะสร้างแล้วก็พัฒนาให้เชียงใหม่นั้นกลายเป็นเมืองน่าอยู่นะครับช่วงการดำเนินงาน
ก็เลยอาจจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนไปบ้าง ขอให้อดทน
แต่ว่าที่ทำได้ตอนนี้คาดว่าสิ้นปีนี้ครับทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ฝากไปยังประชาชน นะที่อยู่ในพื้นที่นะครับ